เอามาดูต่อกันที่วงการพระกันหน่อยค่ะสำหรับอาจารย์พยับคำพันธ์นั่นเองนะคะ
เป็นนักร้องเพลงเพื่อชีวิตด้วยนะคะแล้วก็วงการพระเครื่องเนี่ย
ก็เป็นเซียนพระอยู่เหมือนกันเจอโควิดแบบนี้ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะ
แต่บอกเลยว่ามีคนขอความช่วยเหลือจากอาจารย์เยอะมากเลย
เห็นว่าอาจารย์เองก็ทยอยแจกจ่ายนำของไปให้เกือบทั่วประเทศแล้วล่ะ
ส่วนช่วงที่ผ่านมาค่ะตัวเองก็ได้ใช้ช่วงเวลาว่าง
แต่งเพลงให้กำลังใจคนไทยตั้งชื่อเพลงว่าน้ำตาชาวโลกนะคุณผู้ชมนะ
ชื่อเพลงเนี่ยดูเศร้านิดนึงแต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยบอกเลยว่ากำลังใจล้วนเลยค่ะ
อาจารย์ก็บอกด้วยว่าอีกไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านพ้นไป
และทุกอย่างจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมจากป๋าพยับคำพันธ์จ้า
ถามว่าตอนนี้เห็นไทยเดือดร้อนพวกเราทุกคนเสียใจครับ
เสียใจกันทั้งนั้นนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว
บางคนแทบไม่มีกินนะครับงานก็ไม่ได้ทำนะฮะ
เพราะเศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยนะฮะทุกคนอยู่ในความลำบาก
แต่ง น้ำตาชาวโลกนะครับ
แล้วก็ฟ้ากับน็อตร้องเพลงนักรบชุดขาวให้กับแพทย์นะครับ
แต่งให้กับหมอนะฮะตรงนี้ฮะ
อีกหนึ่งภาพที่หลายคนตกตกใจเอ๊ะเขาเป็นใครกันเนอะ
เข้ามาจากไหนนะ ชาวเน็ตอึ้งเลยค่ะนี่คือการเปิดตัวลูกสาวนะคะ
ชื่อว่าน้องใบเฟิร์นอายุสิบขวบแล้วค่ะเป็นลูกสาวของครูเลยนะคะ
มีอายุห่างกันหกสิบปีเออป๊ายังเตะปี๊บดังนะจ๊ะลูกสาวสิบขวบแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังเดินรอยตามความเป็นศิลปินจากคุณพ่อนี่แหละค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยแต่งเพลงให้ร้องมีซิงเกิ้ลที่ชื่อว่าไก่นาค่ะ
เป็นเพลงลูกทุ่งจังหวัดโจ๊ะนะคะเปิดไว้ในช่องยูทูปของค่ายไผ่ร้อยกอนะคะ
ลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงเลยนะคนนี้เนี่ย
เสียงดีนะคะแล้วก็ลีลาก็การแสดงออกใช้ได้เลยนะคะ